อีกหนึ่งเรื่องราวของความเชื่อค่ะทำเอาขนหัวลุกเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าเราไปหยิบภาพภาพนี้จากไอจีของพี่หนุ่มคงกระพันธ์นะคะ
ดงรุ่นใหญ่ของเราที่เรียกได้ว่าเป็นภาพที่เฮ้ยหลายคนก็แปลกตาแปลกใจเหมือนกัน
เพราะว่าที่สวนแม่ยายที่จังหวัดร้อยเอ็ดของพี่หนุ่มเนี่ยนะคะ
ระยะหลังเนี่ยค่ะเอ๊ะทำไมต้นไม้เนี่ยมักจะงอกออกมาลักษณะท่าทางแปลก
ลกอย่างนี้ก็เหมือนกันค่ะมีลักษณะคล้ายงูบ้างคล้ายเสียญพญานาคบ้าง
ยิ่งพอบันเทิงไทยรัฐนัดสัมภาษณ์นะพี่หนุ่มเนี่ยให้ข้อมูลที่แบบต้องบอกว่าเหลือเชื่อมากบอกว่า
ก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องนี้ค่ะคนงานขับรถขุดดินทับงูจนบาดเจ็บ
แล้วก็ฝันเห็นงูเหมือนกันเป็นสิบสิบคนร้อนใจจะต้องรีบปรึกษาอาจารย์โหราศาสตร์โดยด่วนเลยจ้า
นี่เป็นครั้งที่สองครั้งแรกเนี่ยเขาไปเกิดกับต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวเนี่ยก็จะแบบว่าขดขดขดเป็นงูเลย
เราก็คิดว่าคงเป็นเรื่องบังเอิญหน้าหรือเป็นเรื่องของอะไรอย่างนี้
ก็อันนั้นคือเมื่อปีก่อนนะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ ก็มีก็มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมากมาย
อย่างเช่นคนงานเขาก็จะต้องไปทำสวนอะไรตรงนั้นนะ
ใช้รถตักรถขุดเข้าไปแบบไปทับงูพอหลังจากนั้นเขาก็ไปฝัน
ฝันเห็นแบบเรื่องราวแบบงูแบบมีคนตัวใหญ่เจ้าที่มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็งูเงอ
เขาก็ต้องไปขอคำมาอะไรกัน
เอาล่ะเพื่อพิสูจน์ให้เห็นกับตาผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เข้าไปเก็บภาพต้นไม้ประหลาดเลยพี่หนุ่มเนี่ยโพสต์เป็นต้นต้นนี้นะคะ
คือเป็นร้านอยู่ริมถนนร้อยเอ็ดกาลสินเลขที่สามหนึ่งสองหมู่สิบตำบลเหนือเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ไปพบกับคุณพ่อสมเกียจกับคุณแม่แดงสยุมพร
ก็คือเป็นพ่อตาแม่ยายของพี่หนุ่มนะคะโดยทั้งสองเนี่ยพาเดินเข้าไปในสวน
เลยพื้นที่กว้างใหญ่มากห้าสิบสี่ไร่ไปดูต้นมะพร้าวน้ำหอมที่พบว่าหน่อเนี่ยโผล่ขึ้นมา
แล้วมีลักษณะคล้ายกับหัวหรือว่าเสียนของพญานาคจากนั้นนอกจากต้นมะพร้าวน้ำหอมแล้ว
ไปดูต้นอินทภารำอีกสี่ต้นซึ่งก็แทงยอดออกมาลักษณะรูปร่างเนี่ยคล้ายพญานาคเช่นเดียวกัน
ตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยบอกว่าเป็นเพราะว่าต้นไม้เหล่านี้เนี่ยจะขาดธาตุอาหารหรือแร่ธาตุนะคะ
ซึ่งพ่อสมเกียจก็ชี้แจงว่าจริงมันไม่น่าจะใช่นะเพราะว่าพ่อเนี่ยให้คนงานบำรุงดินเป็นอย่างดี
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปพูดคุยกับคนงานต่อคนงานก็เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่า
มีวันหนึ่งขับรถแบ็คโฮขุดดินแต่ด้านไปทับงูตัวใหญ่สีดำจนงูเนี่ยต้องเลื้อยหนีไป
พอตกดึกค่ะตัวเองกับคนงานอีกห้าคนได้ฝันฝันเรื่องเดียวกันก็คือฝันเห็นวังพญานาคอยู่ในโพรงศรีมรกฏเลย
ส่วนคนงานอีกคนคุณพี่เสื้อเขียวนะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูเล่าให้ฟัง
ถัดมาขณะขับรถขุดดินก็พบเต่านาตัวใหญ่หนักห้ากิโลได้

รุ่งเช้าก็เลยรีบนำเต่าตัวนั้นไปปล่อยเอาไว้ที่เดิมเลยค่ะ
คุณพี่คนนี้แหละไปฟังกันดูจ้ะ จะเป็น ลักษณะงูเป็นงูใหญ่อะบ่อยากไปใกล้บ่อยากไปบ่อยากไปในบริเวณนั้น มองที่ว่าต้น ข้าวครับ ให้เอามาไอ้มาขึ้นไว้หมองเก่า บริเวณตรงไหนครับ ชี้ชี้ อ๋อ อ๋อเอาต่อไปบ้าน
เข้าฝันว่าให้เอาบริวารท่านคืนมาที่เดิม ก็เลยเอาไว้กี่คืนครับจึงฝัน ไว้หมองเก้าครับ เอาไปคืนเดียวมันครับ เอาล่ะยังไงก็ตามนะคะพ่อตากับแม่ยายของพี่หนุ่มเนี่ยก็ยังไม่เชื่อแต่ว่าลูกเขยเอะใจพี่หนุ่มเอะใจก็เลยไปปรึกษาหมอดูแล้วหมอดูก็ทักบอกว่า
มีตาน้ำอยู่ที่นั่นนะและจะเป็นที่ที่พ่อพญานาคมาให้จุดธูปเก้าดอกทุกวันพระแล้วขอพรก็เลยตัดสินใจว่าอะลองดูซิช่วงนั้นขอไปนะคะให้ขายปุ๋ยได้ดีๆปรากฏว่าขายดีจนน่าตกใจทั้งๆที่ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงโควิดแล้วพี่หนุ่มเองเนี่ยก็เคยถูกลอตเตอ
รูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่รูปนี้ค่ะมีขนาดประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตร
สูง หนึ่งจุดสอง เมตรเหมือนกันตั้งเอาไว้หน้าสระเลย
แล้วก็เดี๋ยวจะมีพิธีเบิกเนธในวันออกพรรษา
ก็คือวันศุกร์ที่สองตุลาคมที่จะถึงนี้นั่นเองจ้า